จากเลขของพ่อเอ๊ะจะสามสามหรือสามเก้าก็ไม่รู้แหละคุณผู้ชมค่ะ
เรายังมีตัวเลขยาวกันต่อไปเรื่อยเลยกับพี่สอนสินชัยหายทองคำ
เมื่อวานนี้พี่สอนเนี่ยเขาเดินทางไปที่จังหวัดสกลนคร
เพื่อที่จะไปที่วัดป่าอุดมสมพร
ไปในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปถวายเสียง
ฝากผลงานเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า

แล้วก็อีกหลายที่ได้ฟังเพื่อเป็นการบอกกล่าวท่านขอพรจากท่านเสริมความปังให้คนรักคนชื่นชอบเพลงใหม่แล้วก็ขอให้การงานทุกอย่างราบรื่นด้วย

หลังจากที่ถวายเสียงวัดแรกเสร็จไปต่อจ้ะ
พี่สอนสินชัยผู้จัดการส่วนตัวด้วยถามชาวบ้านเลยแถวนั้นว่าแถวนี้ยังมีที่ไหน
ที่มีการกราบไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคบ้าง ทางชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยไปอีก
กว่าเข้าไปในป่าหน่อยก็จะมีเขาว่าแบบนี้คือระหว่างทางคุณผู้ชมพี่สอนบอกว่า
เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะแต่พอเข้าไปเนี่ยด้านในสวยงาม
มีองค์พญานาคเก้าเซียนอย่างที่ภาพเราเห็นนี่เลยค่ะ
พี่สอนบอกว่าโชคดีมากเลยที่ได้มีโอกาสเข้ามา
เนี่ยสวยงามมากคุณผู้ชมดูนะ
พี่สอนก็เลยถือโอกาสนี้ทำการถวายเสียงสดให้กับองค์ปู่องค์ย่าได้ฟังอีกครั้ง
พร้อมกับฟังดีนะจ๊ะ
สังเกตให้ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าไปโฟกัสที่เสื้อของพี่สอน
แล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมว่าอยากจะเลือกเลขไหน
ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเก้าแปดเก้า หรือว่าหนึ่ง
แต่บางคนเขามองเลขหนึ่งศูนย์เป็นเจ็ดศูนย์
แล้วแต่ถึงบอกว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ส่วนตัวคิดว่าเลขที่แบบคนไม่คาดคิดอะ
อย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้มันน่าจะมา

อย่างงวดที่แล้วสี่สี่มาได้ไง

รับรองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอำนวยพรแน่นอน